คือผมว่าวันนี้เป็นวันที่คนจะตามตามสื่อมากที่สุดวันหนึ่งนะ ในจำ ค่ะ

พิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายก
ถ้าผมจะฉายภาพให้เห็นเพื่อจะได้ให้ตามตามเรื่องได้ได้ถูกต้อง
ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมาจนถึงวันนี้
และมันจะต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้มาลืนนี้เนี่ย

ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่ที่พูดกันภาษาชาวบ้านก็คือเจอหลายดอกมาก

แล้วมีมติส่งสารรัฐมนูล
วินิจฉัยว่าการถือหุ้นสื่อ
ผิดหรือไม่ผิดรัฐมนูล
อันที่สอง ขอให้ศาลรัฐมนูล

กรกตส่งสารรัฐมนูลถึงแม้ว่าสารรัฐมนูลยังไม่รับนะ
สารรัฐมนูลจะมีมติว่ารับหรือไม่รับ
วันที่สิบเก้า แต่ว่าจะเป็นเหตุผล
ให้ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณพิธา
คือฝ่ายสวมีน้ำหนักมากขึ้นว่าเอ้า

กรกตเห็นว่าผิดสิกรกตถึงส่งสารรัฐมนูล
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมี
มีน้ำหนักในการที่จะไม่เห็นด้วยมากขึ้น

เลื่อนเวลาที่จะ โหวต เอาไว้ก่อน ให้เลื่อนการ โหวต
อันที่สองดอกที่สองนะวันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้าเนี่ยเป็นวันที่สารรัฐมนูล
ประชุมกันประจำสัปดาห์ทุกวันพุธ
แล้วมันจะเอ๋อะไรกับวันที่๑๙
คือวันที่สภาประกาศไว้ก่อนว่า
ถ้ารอบแรกไม่ผ่าน จะโหวตรอบสองวันที่สิบเก้า
รอบสองวันที่สิบเก้า แล้วถ้าสารรัฐมนูล
มีมติรับ ในช่วงเช้าวันที่สิบเก้า
แล้วโหวตกันช่วงบ่าย ก็ยิ่งมีน้ำหนัก ครับ
ในการที่เรียกว่าครั้งที่แรกเนี่ยตายแล้วครั้งที่สองเชื่อดคอเลย
อาจารย์ค่ะถ้าสมมุติเกิดว่าทางสารรัฐธรรมนุนรับ
แค่รับเฉยนะถึง แม้ว่ายังไม่ฟันออกมา อ่า

คือต้องรับที่ใช้คำว่าต้องรับเพราะว่า
การยื่นโดยองค์กรเนี่ยเท่าที่ผมผ่านมานะรับหมด
รับหมดครับเพราะว่าเวลายื่นเรื่องพวกนี้
หนึ่งยื่นผ่านกรกตสองยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน
ถือว่าเป็นองค์กรอิสระด้วยกันส่วนใหญ่แล้วจะรับ
ส่วนรับแล้วเนี่ยจะมีมติว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
ด้วยหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า
กกตส่งเรื่องไปอย่างนี้ ถามว่าถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ครับ
ก็ยิ่งทำให้เป็นน้ำหนักของคนที่ไม่เห็นด้วย
ลุกขึ้นมาอภิปราย แต่โดยกฎหมายไม่มีผล ครับ
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยสารรัฐมนูลให้ธนทรหยุดปฏิบัติหน้าที่

ฉะนั้นทางกฎหมายไม่มีปัญหา

ตรงที่ว่า ทำให้
น้ำหนักสวที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย

นี่ดอกที่สองนะครับดอกที่สาม
เจอเข้าไปอีกเรื่องอะไรล่ะ

สารรัฐมนูลรับลูกศิษย์
รับเรื่องที่ลูกศิษย์ของพุทธอิสระคนหนึ่ง

เขาก็มาร้องกับสารรัฐมนูลโดยตรง
ศาลมีมติรับ เหมือนกัน ครับหนึ่ง

เป็นความผิดเรื่องล้มล้างการปกครอง
ครับ อ่าฮะ ถ้าเอากันให้เต็มแม็กซ์นะ

โทษถึงขั้นยุบพัก

นี่ดอกที่สามนะ เจอเข้าไปสามดอกเมื่อวานเนี่ย ครับ โอ้โห

ดอกนี้ทำให้เราต้องจับตาในวันนี้ต่อ

พอหนังใกล้จบนะมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ